สวัสดี สวัสดีครับ ข้าว
ใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะครับ

เอาเหรอคะเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ถูกต้องไม่คุ้นหน้าเลยฮะ แต่มดดำขีดเดียวแล้วใช่ไหม
ดำขีดเดียวแล้วแต่ว่าก็ต้องต้องกัก

ใจด้วยนะมดดำ นะฮะแล้วก็พี่เวฟ

ยุงก็เยอะอากาศก็เปลี่ยน แพ็คเกจนะ

เมื่อวานร้านลาบ

อันนี้ก็คือแบบย้ำนิดนึงว่าอย่าเพิ่งกาดตกนะคะ
มันยังอยู่โดยเฉพาะลูกหลานเนอะ
ใช่เด็กผู้สูงอายุเนี่ยต้องระวังทั้งโควิด
ทั้งไข้หวัดใหญ่เด็กในไข้เลือดออกต้องระวัง
สังเกตตัวเองกันด้วยนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดี
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าอย่างเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ย

แต่ก็อยากให้ทุกคนพิจารณาความเสี่ยงด้วยตัวเองด้วย
สมมุติถ้าเราไปในที่แจ้งแต่คนมันเยอะมันหนา แน่นมากจริง เนี่ย ใช่ ถูก ต้อง
ก็ลองดูว่าเราสบายใจแบบไหนใส่ได้ก็ใส่
หรือถ้ามันสุดวิสัยจริงมันไม่ไหวโอ้โหถ้าใส่แล้วหายใจไม่ออก
ก็ แล้วแต่พิจารณา นะครับ
เพราะบางคนรู้สึกว่าใส่แล้วสุขภาพเขาดีขึ้นไง
พอเวลามีโควิดมาบอกเขาใส่หน้ากากตลอดเวลา
ไข้เขาก็ไม่เป็นภูมิแพ้เขาก็ไม่มา

นอกจากอยู่ในบ้านแค่ถอดเองแค่นั้นเอง
เพราะว่าจริงหลายประเทศบางคนชินไปแล้วเหมือนกัน

เพื่อนที่ญี่ปุ่นเขาก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นอะ
คือมันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากก่อนหน้านี้เท่าไ
เพราะคนญี่ปุ่นปกติเขาสวมหน้ากากอนามัยกันอยู่แล้ว

ใช่เขาบอกว่า เขาบอกว่า
นี่สั้นโยงโกโลคุนานาฮาจิคิว

นั่นแหละ ภาพ

อ๋อเหรอคะจริงเหรอคะ ใช่อันนี้
อันนี้เป็นธนิยะหรือทางไหนฮะ

หนูเคยสมัครด้วยนะหนูไม่ได้ตกรอบ
ตกตั้งแต่รอบใบสมัครออนไลน์เนี่ยเสียความมั่นใจเป็นแบบสองวันแบบ

ไม่ได้ไม่ได้ตั้งแต่ อายุเท่าไหร่คะตอนสมัคร
อุ้ย ยี่สิบ ห้ามั้งยี่ห้ามั้งคะ ยี่สิบสี่ยี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็ก เพิ่งจบใหม่ไหม อะต่อคุยกับเพื่อนญี่ปุ่น
แล้วอ๋อเขาบอกว่าคนไปไกลมาก
คนญี่ปุ่นเขาสวมหน้ากากอนามัยเป็นปกติอยู่แล้วคือฝุ่นควันพิษบ้างอะไรบ้าง
บางทีคนญี่ปุ่นเวลาเป็นหวัดเขาจะใส่หน้ากากอนามัย
เป็นเรื่องปกติแล้วใช่ค่ะเขาก็เลยเหมือนกับไม่ได้รู้สึกแปลกอะไร
ขึ้นรถฟงรถไฟไปปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ปกติ
คนญี่ปุ่นกับหน้ากากอนามัยน่ะเขาเป็นเรื่องที่เฉยแล้วนะเขาทำเป็นปกติ
แต่ตอนนี้หลานแม่ไปทำงานที่เยอรมันนางก็ยังใส่
แต่คนที่นั่นน่ะ ว่า รู้สึกว่าแบบทำไมรังเกียจคนอื่นเหรออะไรอย่างเงี้ย
คือเขายังคือบางประเทศเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคนที่ใส่หน้ากากคือคนป่วย
ใช่ แล้วคนที่แบบถอดหน้ากากก็คือคนปกตินะฮะแต่เราอาจจะรู้สึกอยาก save ตัวเองแล้ว
เราก็ไม่ชินด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็ทำตามใจเราแล้วกัน
รักษาสุขภาพที่ แต่จะใส่จะถอดก็ไม่ได้ว่าผิดถูกอะไร เอาที่ตัวเองอยากจะ save ตัวเองนะคะ ถูกต้อง
แต่ตอนนี้กฎกฎของประเทศไทยยังไม่ได้มีการอนุญาตให้ถอดหน้ากากอนามัยได้ตามปกตินะคะ

อยู่นะคะ นะฮะมาถึงเรื่องราวของใบไม้ร่าเริงกันมากนะฮะนะฮะหรือเรียกอย่างว่าย่ายิ้มนะครับ
ลงทะเบียนปลูกกัญชาได้กี่ต้น

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
เป็นประธานประชุมบอร์ดกัญชากัญชง

เพื่อผลักดันภารกิจหลังกฎหมายกัญชากัญชงเนี่ยมีผลบังคับใช้นะครับ
โดยยืนยันว่าเป็นประวัติศาสตร์และจุดเปลี่ยนให้กัญชากัญชงสร้างโอกาสใหม่ทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยนั่นเองนะฮะ
ส่วนที่หลายคนยังสงสัยว่าประชาชนเนี่ยจะสามารถปลูกกัญชาได้กี่ต้นนั้น
ส่วนการปลูกในเชิงพาณิชย์เนี่ยต้องขออนุญาตจากออยเท่านั้นนะครับ
ซึ่งทางออยเนี่ยเตรียมนำมาใช้ในการจดแจ้งการปลูกกัญชานะครับ
เพื่อดูแลสุขภาพสำหรับประชาชนทั่วไป
รวมทั้งการขออนุญาตปลูกในเชิงพาณิชย์ด้วย

ขณะเดียวกันครับรองศาสตราจารย์ดรบัญญัตินะครับผม
เศรษฐิตินะฮะคณะบดีคณะนวัตกรรมนะครับเกษตรนะครับมา
วิทยาลัยวัตกรรมเกษตรนะครับ
เทคโนโลยีชีวภาพแล้วก็อาหารมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ย
กล่าวถึงความอันตรายของการบริโภคกัญชาไทยครับ
โดยระบุว่าการกินกัญชาสามารถทำได้ครับ
แต่แนะนำให้กินแบบสดโดยไม่ผ่านกระบวนการทางความร้อน
ครับผมเกี่ยวกับผิวหนังแล้วก็รวมถึงการนอนหลับด้วย
และส่งผลกระทบต่อสมองและทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะครับ
ผลกระทบระยะสั้นเนี่ยการกินกัญชาเนี่ยมากเกินไปนะครับผม
หรือผ่านความร้อนสูงเนี่ยนะฮะมากจะทำให้เกิดอาการเมาครับ
รู้สึกง่วงและหลับได้หากกัญชาออกฤทธิ์ขณะขับรถ
หรือว่าใช้เครื่องจักรอยู่เนี่ยจะก่อให้เกิดอันตราย
แก่ผู้กินกัญชาและคนรอบข้าง
ส่วนผลกระทบระยะยาวจะส่งผลต่อการทำงานของสมองครับ
ซึ่งการปลูกกัญชาเสรีก็มีข้อเสียนะครับ
จึงเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยกังวลถ้าหากคนทั่วไปเนี่ย
กัญชาไปปรุงอาหารหรือว่ากินผิดวิธี
ที่จะก่อให้เกิดผลเสียมากกว่าโดยเฉพาะผู้ประกอบการ

ร้านนี้ขายแล้วเอาไปทำอาหาร

คืออย่างนี้เขาบอกว่าปกติอะกัญชาดิบกัญชาดิบเนี่ย
ต้นของมันอะมันเขาบอกว่าตัวมันเองอะมันมีกรดไอ้นี่แหละ
แต่ถ้ามันไปโดนความร้อนโดนความร้อนโดยวิธีใดก็แล้วแต่เนี่ย

ไอ้ตัวเอเนี่ยมันถูกทำลายด้วยความร้อน
หายไปทีนี้แหละมันก็เลยกลายเป็นมีเริ่มมีโทษเพราะว่า
แต่ถ้ากินกินสดกินดิบเนี่ยไม่เป็นอะไรเพราะ
ไม่ใช่ว่าแบบคือเขาปลดล็อกแล้วก็มีประโยชน์ทางการแพทย์ใช่ไหม
แต่ไม่ใช่ว่าเอ๊ะอะคือแบบปาร์ตี้อย่างเดียว

เพราะว่าเมื่อไปโดนความร้อนโดยวิธีที่ชาวรู้นั่นแหละ
ก็จะอันตราย

หรือว่าในการพักผ่อนหรือว่าลดความเครียดนะครับ
แล้วก็รู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยมันจะทำให้เราร่าเริงก่อน
หลังจากนั้นทำให้เรารู้สึกง่วง

รู้สึกว่าอยากผ่อนคลายมากเครียดมาก
อันนี้เอาไว้ใช้นอนหลับอย่างเดียวเลย นะฮะอ๋อ

จริงเหรอคะ ใช่ครับผม เป็นสิบสิบสิบกว่านะ
สิบห้าสิบหก ใช่ฮะ สิบสาม แต่อย่างคุณคุณคุณหมอหรือดรที่ออกมาเตือนเขาก็
ในกรณีที่หมายความว่ามันเป็นพันธุ์ไทยอย่างนี้เหรอมันมีพัน
ไม่ไม่กัญชาสดทุกใบ
อย่างอะค่ะมันมีสายพันธุ์ไทยมันมีสายพันธุ์ไทย
มันมีสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์ที่เป็นออร์แกนิค
หรือว่าสายพันธุ์ที่เป็นแบบไฮโดรของต่างประเทศ

อันนั้นเนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างสูง

เหมาะสมคือเรื่องให้ความบันเทิงด้วย

คุณหมอหลายคนเป็นกังวลนะคะเพราะว่ามันต้องมีการทำความเข้าใจเนาะกับคนไข้
ใช้ไม่อย่างนั้นเนี่ยหู ใช้กันแบบระเบิดระเบ้อก็ไม่ดีเหมือนกัน ถูกฮะ
คือจริงที่เขาบอกว่าปลดล็อกกัญชาเสรีเนี่ย

กัญชาถูกปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดก็จริง
แต่อย่างที่บอกกันไปนะคะว่ามันมีกฎหมายข้ออื่น
ที่เขาเหมือนกับว่าเอามาควบคุม
เช่นเดี๋ยวกรมการขนส่งทางบกอาจจะออกมา
เรื่องการใช้กัญชาระหว่างขับขี่ยานพาหนะ

กลิ่นหรือควันมันไปทำให้ใครรำคาญ

ทีนี้เรื่องการใช้เนี่ยคุณหมอเขาก็เป็นกังวลว่า

คุณต้องขออนุญาตจากออยอย่างเดียวเท่านั้น
กรเดียวเท่านั้นต้องขอก่อน
และจริงในอนาคตคิดว่าน่าจะมีการควบคุมในแง่ที่ว่า
ร้านไหนที่มีกัญชาเป็นส่วนประกอบคุณต้องแจ้ง
คือเหมือนต้องติดป้ายบอกด้วยว่าเมนูนี้อาจจะ
สมมุติเมื่อก่อนเวลาเมนูไหนเผ็ดเขาจะใส่ลูกพริกลงไปข้างหลัง
อันนี้เมนูไหนใส่กัญชาอาจจะต้องมีการใส่รูปใบกัญชา

ถูกต้องเพราะอะไรเหมือนที่พี่เช้าบอกเมื่อกี้ค่ะ
เด็กอะค่ะมันมีผลต่อพัฒนาการของเด็ก
เรื่องของสมองเรื่องของพัฒนาการการเติบโต
พ่อแม่ก็ไม่อยากให้ลูกต้องกินอะไรที่มันแบบว่า
ส่วนผสมของกัญชาหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการแจ้ง ไอ คิว
เนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อจิตและสมองด้วย

พอใช้ไประยะเวลานานแล้วเกิดอาการหยุดการใช้เนี่ย
หนึ่งจะเกิดความหวาดระแวงนะครับ
โดยโดยที่แบบเป็นขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
สารในสมองมันจะไม่ balance กันเนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้วเด็กก็จะเกิดอาการแพนิคฮะ
เมียเกิดการแพนิกก็คือเกิดการกลัว

เพราะฉะนั้นมันก็มีผลเสียด้วยด้านดีด้วย

นี้คุณหมอก็เตือนอีกนะคะว่า
บางทีเราปรุงอาหารอุ๊ยใส่ได้แล้ว
ใส่เข้าไปสนุกใส่อีกใส่อีก
เขาบอกยิ่งใส่เพิ่มเนี่ยพอมันระเหย

ว่าจริงแล้วคือดูดก่อนดูดก่อนแดด

แล้วเรารู้สึกว่าหยดไปแล้วมันไม่ได้ผลอะไรเลย

ทีเดียวแล้วทำให้หัวใจเต้นเร็ว

แม่เหรอ ตกใจได้คำว่าลองหน่อย

อ่า

สำหรับกรณีหนุ่มในแบบดัง

ก่อนหน้านี้มันเคยมีประเด็นเรื่องที่เขาไปแบบ
ขายของขายของไม่ได้ส่งของอะไร
คือเคยมีประเด็นหลายอย่างจนถึงขั้นมีการออกหมายจับบ้างอะไรบ้าง
แล้วก็เงียบหายไปจนล่าสุดเนี่ย
ก็คือเป็นกรณีที่คอนโดย่านดินแดง

เขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้และเสียงเหมือนคนโวยวาย

เห็นเลยเนี่ยแล้วเขาก็เลยต้องถ่ายคลิปมือถือเอาไว้แล้วคือ
คือพฤติกรรมมันเลวร้ายอะค่ะ

แล้วลากเขาไปกับพื้นแล้วคือท่อนบนเขาคือเปลือย

เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจังหวะคือเขาอะ
มันมีจังหวะที่เขาผลักผู้หญิงลงไปนอนแล้ว
แล้วคนในคลิปก็บอกเฮ้ยเขาทำอะไรจะข่มขืนหรือเปล่า
เขาบอกเฮ้ยไม่น่ามั้งแบบผู้หญิงนอนลงไปแล้วใช่ไหม

แล้วมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เขาแบบเนี่ยแหละจังหวะนี้นะ

นี่คือเขากำลังถอดเสื้อผู้หญิงแล้วเขาจะโยน

จังหวะลากอะนั่นคือเนื้อล้วนนะคะที่ไถไปกับพื้นเห็นไหมน่ะ

คนที่เขาถ่ายคลิปอยู่เฮ้ยนี่ไม่ใช่แล้วเลยตะโกนเรียกรป

น้องผู้หญิงคนนี้ก็จะฟ้องพลเมืองดีเหมือนกัน

เขาไปเปิดใจกันกลางรายการของพี่หนุ่มใช่ไหมคะ

โอเคผมยอมรับว่า

การทำผมมันเลวจริงผมยอมรับผิดผมขอโทษ
เขาบอกว่ามันเกิดจากคือผู้หญิงฝ่ายผู้หญิงเขาก็บอกว่าเขาทะเลาะกันใช่ไหม

แฟนอะแฟนของเคลลี่อะทะเลาะกันมาตลอดทางตั้งแต่ที่ไปเที่ยวจนถึงในรถแล้วเพราะว่า

ก็เลยทะเลาะกันและด่ากันมาตลอดทางจนแบบเคลลีสติแตกทนไม่ไหวเขาบอกว่า
บันดาลโทษะด้วยจากคำพูดอันนี้ที่เฮนลีพูดนะคะเขาบอกว่า
มีคำพูดด้อยค่าแล้วก็เรื่องชู้สาวบางส่วนเลยคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้บวกกับมีแอลกอฮอล์
แต่ณวันเกิดเหตุเนี่ยที่ตำรวจมาถึงที่คอนโดเนี่ย
ฝ่ายแฟนสาวก็บอกว่าเขาจะไม่แจ้งความจะไม่
ไม่แจ้งความเคลลี่เนาะแบบไม่เอาแบบใครจะไปแจ้งแจ้งเขา

บอกว่าช่วยลบคลิปได้ไหมเพราะว่าเขา
คือพ่อแม่เห็นแล้วเขาเกรงใจพ่อแม่แต่ว่า

เพราะว่าคุณควรเคลียร์ก่อนถ้าลบไปมันเหมือนกับการทำลายหลักฐานหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่าในคลิปมันก็เห็นหน้าฝ่ายหญิงด้วย

คนห้ามให้เขามาออกรายการพี่หนุ่มเยอะมาก
เพื่อนทั้งครอบครัวทั้งอะไรเพราะว่าออกมายังไงก็เละ
แต่เขาบอกว่าเอาจะกลัวอะไรก็ในเมื่อทำเองเขาก็ต้องยอมรับ

แล้วคุณฟ้องพลเมืองดีกลับทำไม
ในเมื่อคุณยอมรับในพฤติกรรมของคุณแล้วคุณฟ้องพลเมืองดีกลับทำไม
เขาบอกว่าอย่างอื่นก่อนอื่นเลยเนี่ย
เขาอยากขอบคุณพลเมืองดีผู้หญิงทั้งสองคน

อยากขอบคุณทั้งสองคนจริงที่ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็ลงมาช่วยแฟนสาวเขา

ก็ไม่รู้จะทำอะไรแฟนสาวร้ายแรงกว่านี้หรือเปล่า

แต่มันเห็นหน้าแฟนสาวผมด้วย

ของผมเขาบอกเขาก็ได้มีการโทรไปขอโทษแฟนและขอโทษพ่อแฟนแล้ว ครับ
ที่จะให้แบบเนี่ยคือมันพอภาพหน้าของฝ่ายหญิงมันหลุดออกไปไงแล้วมันเป็นเรื่องที่อะเอาจริงเป็นใครก็ต้องอายแหละ

ทีนี้ก็เลยถามว่าแล้วจะยังไง

เหมือนพอมันเอามาปล่อยซ้ำมันก็เหมือนผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายซ้ำ

จิตใจเขาก็จะจากที่โดนแฟนทำร้ายก็ย่ำแย่อยู่แล้ว

ทีนี้ประเด็นก็คือว่าแฟนสาวเนี่ย
จะแจ้งความทั้งเคนเองเคนลีเนี่ย

แล้วก็จะแจ้งความพลเมืองดีด้วย
ก็ตกใจกันอีกเฮ้ยทำไมอะเอากร
เคลลี่ก่อนเคลลี่บอกว่าเพื่อนสาวคนสนิทเนี่ยคือไม่ได้เป็นแค่เพื่อนสาวคนสนิทอย่างเดียวนะ
เป็นเจ้าหนี้เขาด้วยคืออย่างที่รู้กันว่าก่อนหน้านี้เคลินมันเคย

ก็เลยเหมือนเป็นทั้งเพื่อนสนิทเป็นทั้งเจ้าหนี้ด้วย นึกออกไหม แล้วทีนี้ทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่า อืมฮะ
พ่อแม่เขาอะไม่ยอมถึงต้องแจ้งความเคลลีคือพ่อแม่เห็นคลิปและเห็นข่าวแล้ว

รับไม่ได้เชื่อว่าพ่อแม่คนไหนก็รับไม่ได้ที่เห็นลูกถูกกระทำแบบนี้
พ่อแม่ก็เลยจะเอาเรื่องก็เลยให้ฝ่ายหญิงแจ้งความเคลลี
ส่วนกรณีที่แจ้งความ พลเมืองดีอะสองคนอะคุณตันกับคุณโฟมเขาบอกว่า
ก็ต้องแจ้งเพราะว่ามันเห็นหน้าเขา
คือคุณลงคลิปอะ คุณไม่เซ็นเซอร์ให้เขาอะมันก็เหมือนเป็นการประจานเขา
ว่าเข้าไม่เข้าเพราะว่ามันมีข้อยกเว้นอยู่ใช่ไหมคะว่าถ้ามันเป็นเพื่อเรื่องความปลอดภัยในชีวิต
เพื่อรักษาชีวิต เพื่อรักษาชีวิตหรือว่าเพื่อแบบประโยชน์สังคม อันอยู่ที่เจตนาอันเนี้ยไม่ผิด
แต่ทีนี้ต้องไปดูกันว่ารอบแรกที่ลงไปเนี่ยด้วยเจตนาอะไรมันรักษาชีวิตด้วยไหม
หรือว่ามันด้วยเรื่องของ ประโยชน์ของสังคมด้วยไหมแล้วเช้าวันถัดมาที่เขาโทรมา
เขาบอกเลยว่ายอมไม่ได้หรอกลูกถูกกระทำขนาดนี้หนึ่ง
และสองถ้าไม่ฟ้องก็เท่ากับไม่รักษาเกียรติของครอบครัวและ
ไม่รักษาเกียรติของลูกสาว พ่อแม่พูดแบบนี้ โอ้โห
นี่ก็คือส่วนของพ่อแม่อีกนะพ่อแม่ไม่ยอม นี่ฟ้องแบบงูกินหางเลยนะ
ใช่ ถามพลเมืองดีว่าแล้วรู้สึกยังไง วนเลยสามคน
เพราะเอาจริงประเด็นนี้ทำให้คนหลายคนกลัวการเป็นพลเมืองดีไปเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง บอกไม่รู้แล้วว่ากฎหมายมันจะทำให้เราอยากจะช่วยคนมากขึ้น
หรือว่ากลัวการช่วยคนมากขึ้นคุณตานเองเธอก็บอกว่า เธอก็รู้สึก เสียใจนะ
เสียใจที่หนึ่งก็คือแบบท้ออะทำดีแต่โดนฟ้องก็อึ้งไปเหมือนกันไม่คิดว่าจะโดน
เขาเข้าไปช่วยสุดตัวด้วย ใช่แต่อีกใจนึงเขาบอกเขาก็เข้าใจว่าเออ
เขาเขาประมาทเองที่อาจจะไม่ได้เซ็นเซอร์หน้าไม่ได้ save หน้าน้องผู้หญิง
ตอนที่ลงไปตอนแรกมันไม่ได้เซฟหน้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นความผิดตรงนั้นที่เขาอาจจะคิดไม่รอบคอบเองตรงนั้นด้วยเขาก็
แบ่งรับแบ่งสู้อะค่ะแต่ถามว่าท้อไหมมันก็แอบท้อเหมือนกันอะเพราะว่า
ไม่คิดว่าทำความดีแล้วมีคดีติดตัว แต่อันเนี้ยมินว่าอยู่ที่อะ ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะ ศาลก็ดูเจตนาแหละ
ใช่ ดุลยพินิจของ ศาลดู เจตนาถูกต้อง เจตนา แรก แต่เมื่อวานอาจารย์บอกแล้ว นี่คะ อาจารย์บอ กว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เพิ่งแบบมี
กฎนี้ขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามีปัญหาขึ้นมา พี ไอ พี ดี
ยังไม่มีลงโทษรุนแรง
ใช่ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ายังไงของทาง
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเขาฟ้องแบบชัดเจน

หรืออะไรยังไง ก็อาจจะลองดู ไกล่เกลี่ยกันได้ก็น่าจะ โอเค ไกล่เกลี่ยเถอะเนาะเพราะว่าเขาก็หวังดีนะ ว่าจะไปทำผิดวิธีสักหน่อย ถูก ใช่อย่างที่

คือเราไม่สามารถพูดแทนฝ่ายไหนได้เลย
ถ้าเราไม่ได้เป็นผู้หญิงคนนั้นแล้วหน้าเราแบบไปว่อนออกทั่วสื่อออนไลน์
แบบใครเห็นหน้าเราก็อุ๊ยคนนี้ไงแกคนนั้นไงแกคนนั้นไงแกอย่างนี้
เราก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกเขาจริงมันเป็นยังไงถูกไหมคะ
ถูกต้องทุกคนมีเหตุผลของตัวเองในเรื่องนี้นะครับ
เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะจบกันยังไง

ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องผู้หญิงแล้วก็พลเมืองดีทั้งสองคนด้วยกันแล้วกัน

ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วคิดว่า
แล้วตอนนี้เนี่ยถ้าไปเจอเหตุการณ์อะไรที่เราอยากจะช่วยเหลือ

คืออย่างนี้ค่ะถ่ายได้ถ่ายไว้เป็นหลักฐานได้แล้วส่งให้ตำรวจได้
แต่เอามาโพสต์เนี่ยสุ่มเสี่ยง

เขาเรียกอะไรพื้นที่ส่วนตัวของเราใช่คือถ้าเป็นสื่อเนี่ยสื่อจะมีการเบลออยู่แล้วนะคะ
เพราะว่ามีกศธชมีอะไรควบคุมอยู่แล้วด้วยอันนั้นออกมาได้มันก็จะมีข้อยกเว้น
แต่ถ้าเราโพสต์ในช่องทางส่วนตัวของเราใน Twitter Account ของเรา เฟซบุ๊คของเรา
แล้วไม่ได้เบลอหน้าเขาเนี่ย อันเนี้ยสุ่มเสี่ยงเพราะ ว่าเราจะพิสูจน์ยังไงล่ะว่าเจตนาเราคืออะไร อ่าฮะ อืม

ถ้าเราเบลอหน้าเขาว่าได้ ถ้าเบลอหน้าได้ ได้เนอะ
ตอนนี้ในโทรศัพท์มันมีแอปพลิเคชันที่แบบเบอร์สามารถเบอร์หน้าได้ใช่ไหมน้องมิ้น

ใช่ใช่ก็เห็นพฤติกรรมอะไรก็คือจริงก็คือ ทุกวันนี้ มือถือหรือว่าโลกออนไลน์มันทำให้คนเป็นสื่อได้หมดใช่ไหมคะ
ต่อไปนี้ทุกคนจะเข้าใจสื่อมากขึ้นว่าทำไมเราต้องเบลอ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นดีสุดอย่าให้เดินทางไปจนถึงจุดวิวาทมีอะไรให้สะกดใจแล้วก็หยุดหยุดให้ได้เนาะ
ลียร์ตั้งแต่แรกเนาะ ยังชั่งใจตั้งแต่แรกนะครับผมไม่ทะเลาะดีที่สุด นะครับผมนะฮะ อะ เคลียร์ตั้งแต่แรก จ้า อืม

เหมือนบวชนาคไหมเหมือนทำขวัญนาคไหม

คืออย่างนี้มันช่วงก่อนนู้นที่เราแบบวุ่นวายกับราคาหมูกันมาก
หมูแพงซึ่งถามว่าตอนนี้มันดีขึ้นไหมเนี่ยทุกอย่างก็ยังจะแพงอยู่
แต่ที่มันน่าตกใจคือสิ่งที่มันจะมาเขาเรียกว่าเข้ามาใกล้ราคาหมู
บางทีอาจจะแพงกว่าด้วยมันก็คือพริกขี้หนูไม่น่าเชื่อ
พริกขี้หนูแซงราคาหมูเหรอ พริกขี้หนูนี่ไงจะอ่านให้ฟังเนี่ยเขาบอกมานะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่า ลงพื้นที่ตลาดเทศบาล เทศบาลเมืองอุทัยเนี่ยดูสิคุณ ว้าย อุ้ย
โลละสองร้อยห้าสิบ ใช่เนี่ยใช้ลูกชุบ นะฮะนี่ต้องใช้ลูกชุบแทนแล้ว ไม่ได้หวานเบาหวานกิน
ไม่ได้ลูกแต่แล้วเมนูเมืองไทยคนไทยเราเนี่ยกินพริกเป็นหลักด้วยนะ
ไม่มีนี่ไม่แซ่บนะคะ ใช่สาคูยังต้องกินพริกสดๆเลย น้ำปลาพริกอย่างเงี้ย
ไปที่อุทัยนะคะเขาก็บอกว่ามีเสียงบ่นนะคะว่ามันแพงจริงนะคะบอกเลย
อะทุกอย่างขึ้นมาหมดนะคะบล็อกเคอรี่กิโลกรัมละแปดสิบบาทขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สี่สิบ
แล้วก็พริกใหญ่สีแดงกิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทเนี่ยปรับราคาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ที่ราคาแพงเท่ากับเนื้อหมูก็คือพริกขี้หนูสวน
อย่างที่เราให้ขึ้นดูเมื่อกี้ไปแล้วนะคะ
จากราคากิโลกรัมละ ร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบ บาท
ตอนนี้ปรับขึ้นเป็นสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ

สิ่งที่น่ากลัวคือคนกินไส้กรอกอีสานนะแม่นะ

ไม่แต่คนนี้ล่ะคนเขากลัวกันอย่างนี้ที่

คุณจุลินลักษณะพิสิทธิวิสิทธิ์เนี่ยนะคะ

ที่มันเป็นการยื้อกันมาตั้งนานแล้วว่า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยจะปรับราคาสูงให้สูงขึ้นขอหน่อยเขาไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ตรึงราคาเขาตรึงราคามาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ
แต่ทุกคนก็แบบตอนนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่าทุกอย่างแพงดูสิบะหมี่ก็ขึ้นบะหมี่ก็ขึ้น
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะณวันนี้ก่อนเนี่ยยังไม่ขึ้นเขาจะตรึงให้ถึงที่สุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิตก็เข้าใจผู้บริโภคผู้บริโภคก็เข้าใจผู้ผลิต
แต่ผู้บริโภคก็บอกว่าให้ดึงให้หน่อยอย่าเพิ่งขึ้นเลยนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยนะคะ
ก็จะแย่เพราะว่าอันนี้เป็นตัวเนี่ยที่น้องแองจี้ใส่ไว้บนศีรษะเนี่ย
มันสุดแล้วมันเป็นเมนูสุดท้ายที่จะยังชีพได้
แต่ผู้ผลิตเขาก็บอกว่าตอนนี้ดึงซะตึงเปรี้ยหมดแล้วนะ
นะฮะแทบจะขาดกันแล้ว ตกใจกัญชาที่แต่งเสริมนะครับใส่ลง

กัญชามันทับนะกัญชา เธอ เมาก่อน ครับ ผม

คนพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าของแพงค่าแรงไม่ขึ้น

ค่าแรง ค่าแรง ค่าแรงเฮ้ยค่าแรงขึ้นเหรอ
แรงขึ้นทุกคนตั้งใจฟังให้ดี

วันนี้ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศคณะกรรมการค่าจ้าง
อัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือหรือค่าแรงขั้นต่ำ

ขึ้นมาทั้งหมด สิบหก สาขาอาชีพ

กลุ่มอาชีพช่างก่อสร้างห้าสาขาค่ะ
ติดตั้งยิบซ่ำเขียนแบบก่อสร้างปูกระเบื้องผนังและพื้น
ช่างสีอาคารช่างก่อติดตั้งคอนกรีตมวลเบา

ในกลุ่มนี้นะกลุ่มนี้นะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ
ต่อไปคือกลุ่มอาชีพช่างอุตสาหกรรมศิลป์สี่สาขานะคะ
เครื่องประดับประกอบติดตั้งเฟอร์นิเจอร์
ฝีมือเครื่องประดับแนวอนุรักษ์เทคนิคโบราณแล้วก็ช่างเครื่องถม
ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ จนถึง หกร้อยห้าสิบ เหมือนกัน

แต่ว่าแต่ละแต่ละสาขาเนี่ยก็คือ ไม่เท่ากัน แต่ก็อยู่ที่เฉลี่ยประมาณนี้ ราคา
ส่วนกลุ่มอาชีพภาคบริการเจ็ดสาขาค่ะทุกคน

มีนักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมไทยสัปปายะหรือว่าหัตถบำบัด

อ่าพนักงานต้อนรับส่วนหน้าก็คือ reception ใช่ไหม

พนักงานแผนกบริการอาหารและเครื่องดื่มในโรงแรมและร้านอาหาร

ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะทำผมทั้งผู้หญิงแล้วก็ทำผมผู้ชายด้วย

ผมแล้วก็กลุ่มอาชีพดูแลผู้สูงอายุ
อันนี้เฉลี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน

ก็คือทุกกลุ่มเนี่ยปรับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อย

สาขาค่ะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีไหม?

แต่แบบนี้ดีแล้วค่อยขึ้น
ถ้าขึ้นพลึบเดียวหมดของกินก็จะ
ครองชีพก็จะขึ้นด้วยค่าครองชีพก็จะขึ้นด้วยค่อยขึ้น
ขึ้นได้หรือเปล่า ค่อยๆขึ้น ใช่เหมือนคนมีอายุเนาะค่อยๆขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเป็นเรื่องของผู้ประกอบการแล้วล่ะ
ที่เขาต้องจ่ายค่าแรง ขั้นต่ำให้ได้ ครับผม นะฮะก็ยิน
ดีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีทำให้คนไทยมี
กำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะฮะ ค่ะ มีของลงไหมคะ นอกจากของแพงขึ้นมีของลงไหมพี่ ของลงเหรอฮะ มีอะไรลดราคาบ้างไหมคะ ไม่มี
๑๐ใบก็จะเป็นร้อยบาทอ๋อร้อยใบเลยหรอนะฮะร้อยบายเลยพี่ไห่ซื้อเป็นพันใบใช่โอ้ถูกต้องนะครับผมนะฮะ
และจัดหวยเลขพิเศษลดราคาใบละไม่ถึงแปดสิบบาทครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศนะครับ
แผงลอตเตอรี่นะครับในจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
โดยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต่างปรับกลยุทธ์ด้วยการลดราคาสลากกินแบ่งรัฐบาล
เหลือใบละเจ็ดสิบเก้านี่ครับนะฮะ
หลังจากกองสลากจำหน่ายสลากออนไลน์ส่งผลให้แผงขายหวยต่าง
เงียบสนิทนะฮะด้านนางสาวจีรารัตน์นะครับผม
พนักงานขายร้านเศรษฐีใหม่เปิดเผยว่าทางร้านเนี่ย
มีสาขาอีกสองแห่งประกอบไปด้วยนะครับ
ร้านต่อโชคสาขาน้องหอยแล้วก็ร้านแชมป์สาขาประตูหายานะครับ
ซึ่งทั้งสามสาขาเนี่ยจัดหวยราคาถูกมาจำหน่ายให้กับลูกค้า
ในราคาใบละเจ็ดสิบเก้าบาทสาขาละสองร้อยใบ
มีจำนวนจำกัด ถูกต้องนะครับผม ก็ยังดี
ก็จะเป็นเลขที่คละ ถ้าเกิดเจอลูกค้าอย่างพี่ฮาย
ก็คนต่อไปไม่ได้ซื้อนะ ใช่ หมดแผง ถูกนะครับผมนะฮะ
แล้วก็บอกว่านะครับทำให้หวยล็อตนี้เนี่ย
ขายดีขึ้นครับนอกจากนี้เนี่ยที่ร้านเนี่ย
ยังปั๊มข้อความเป็นสัญลักษณ์ว่าสลากนี้ห้ามนำไปจำหน่ายต่อด้วย
ห้ามไปขายต่อนะครับและห้ามนำไปจำหน่ายบน

เพื่อป้องกันพ่อค้าหวยเจ้าอื่นเนี่ยมากว้านซื้อนั่นเอง
แล้วก็นำไปรวมชุดจำหน่ายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ในราคาแพงนะครับ

ไปจำหน่ายฮะ ขึ้นรางวัลได้ครับนะครับผม จำหน่ายนะ เนี่ยเขาปักไปเลย

ขณะที่บรรยากาศการซื้อหวยนะฮะตามพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่
พบว่าบรรยากาศเงียบเหงาครับคุณผู้ชมฮะ
จากการสอบถามผู้ค้าสลากทราบว่า
หวยงวดนี้เนี่ยไปซื้อมาจากยี่ปั๊วเนี่ยก็ตกใบละเก้าสิบห้าแล้ว

ต้องมาขายเกินราคาที่แพงขึ้นไปอีกนะครับ
โดยหวยชุดสองใบตกอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทครับ
หวยชุดสามใบสามร้อยห้าสิบ

แล้วหวยชุดห้าใบนี่ก็เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทฮะ
แสดงว่าคนที่ซื้อสลากตัวนี้มีสองกลุ่มเนอ

ซื้อมาแล้วต้องแบบขายแพงกว่าเดิมใช่อู้แล้วอย่างนี้มันยังไง

มีนะมีหลายคนเหมือนกันนะที่แบบถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะว่ามันเหลือติดแผง แล้วก็แบบได้รางวัลที่หนึ่งเห็นใจอะ หนูเหรอคะ ใช่ เมื่อวานพี่เชาดูข่าวน้องมิ้นน่ะ ใช่ที่มี
ร้ายไปขโมยลอตเตอรี่ ไปชกคุณลุง โอ้โกรธมากแย่มากเลยอะ คือนิสัยแบบ แล้วคุณลุงขาดทุนไปห้าหมื่นกว่าบาท ทั้งแผงห้าร้อยใบอะคือลากลุงไปแล้วก็แบบ ต่อยลุงกระทืบลุงต่อยไม่ยั้งเลยเสร็จแล้วปุ๊บก็เอากระเป๋าเงินเอาแผงลอตเตอรี่ ตอนแรกก็ชวนลุงกินเหล้าด้วย อันนี้มีมีมีคุณผู้ชมถามมาในโซเชียลบอกว่าสมมติในกรณีที่พี่แก๊สที่แม่ค้าปั๊ม ไว้บนใบใบใบสลากว่าแบบ

เป็นสิทธิ์เขาแล้วที่เขาซื้อมาเขาจะไปทำอะไรก็ได้หรือเปล่า แต่คนที่ซื้อไปก็ยังฝืนอยู่

ถูกไหมคะเขาได้เลขเลขแบบตอนนี้ที่มีปัญหาคือเลขรวมชุดเนี่ย

นอกจากร้านเนี่ยเขาปั๊มแล้วเขามีชื่อสาขาของเขาอยู่

ไม่แต่ถ้ามีการเอาไปขายต่อแล้วรวมชุดเขาจะรู้ไง

ก็นั่นไงแต่หมายความว่าเขาเอาไปขายแพงกว่านี้ได้ไหม
เพราะถ้าเขาจะขายก็ได้อยู่ที่มีคนซื้อหรือเปล่า

แต่ถ้าสมมุติว่าเขาปั๊มเสร็จแล้วเนี่ย
คือร้านเนี่ยปั๊มไว้แล้วว่าห้ามจำหน่ายต่อใช่ไหม
ทางร้านก็อาจจะไปแจ้งความได้ว่า

จำไม่ได้หรอกว่าเราขายให้ใครไปบ้างใช่ไหม
ถึงปั๊มไว้แต่แบบกฎหมายมารองรับหรือว่า

เอาไว้กันรวมเพื่อขึ้นแพลตฟอร์มออนไลน์มากกว่า
ถูกต้องเพื่อไปสแกนขึ้นในแพลตฟอร์ม
คิดว่าน่าจะกันไว้เพื่อเอาขึ้นแพลตฟอร์มออนไลน์
ใช่ครับสะดวกทางไหนก็ลองใช้ความรู้สึก

ความรู้สึกไงพี่เช้าไปเลือกซื้อมันได้ feel ได้ feel
มันได้ฟิลเลือกมันได้ฟิลแบบต่อราคาด้วย

มันได้ดูแบบมันได้แบบได้หยิบได้จับอะไรอย่างนี้
อันนี้ต้องไปต่อไหมคะเนี่ยข่าวต่อไปเนี่ยต้องต่อไหม
โอ้โห อยากรู้มากว่า

สองหมื่นห้าฮะ เออซื้อตั๋วกันหรือยัง
ทีแรกเริ่มแรกหมดแล้วไม่มี

มีบัตร จริงเหรอคะจริงเหรอคะเอาคนเอามาขายต่อแน่เลย เริ่มแรกไม่ไม่ออกมาเองเริ่มแรกไม่มีแล้ว
ใช่เพราะตอนแรกแฟนผมบอกพี่ไปดูคนเดียวเลยหนูไม่ไป
แพงคือว่าตอนแรกมิ้นได้ยินเหมือนกันว่าตัวเอาเดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าเรื่องอะไร

ราม่าประเด็นบิ๊กแมชที่หลายคนรอคอย สิบสอง กรกฎาคมนี้
แมนยูลิเวอร์พูลที่จะมาเตะกันที่สนามราชมังคลาที่ประเทศไทย

แฟนผีกับแฟนหงอะเขาก็รออยู่แล้วแหละ
มินได้ยินตั้งแต่แรกแล้วว่าตั๋วสองหมื่นอัพ

ใช่นี่คือชั่วโมงเต็มเหมือนได้ดูคอนเสิร์ตเลยทีนี้ เลย
มันเลยเกิดเป็นดราม่าขึ้นมาทำนองว่าแบบ
เฮ้ยแบบไม่ได้อยากดูนักร้องป่ะอยากมาดูบอล
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือมันมีอันนี้เสียงสะท้อนไม่ได้พูดเอง
มีคนพูดแบบนี้ว่าไม่ได้อยากดูนักร้องเปล่าอยากดูบอล
บางคนก็ถึงบอกว่าเนี่ยพอมีอย่างนี้มาปุ๊บนะ
เดี๋ยวพอตัวหมดคนที่จะดูบอลก็ไม่ได้ดู
คือดราม่าอะไรอย่างเงี้ยออกมาเยอะมาก แล้วคนดูบอลคนดูบอลบางคนก็บอกว่าดีใจจังเลยได้ดูทั้งบอลและได้ดูทั้งแจ็คสัน พี่ว่ามันมีประโยชน์ทั้งสองอย่างนะได้ประโยชน์สองอย่าง แต่ทีนี้ประเด็นคือพอมีการไป
อย่างเงี้ยอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งแฟนคลับเขาก็บอกว่าอ้าวพี่คะบัตรขายไม่หมดหรือเปล่าแล้วพอ
บอลก็ยังแข่งเก้าสิบนาทีเหมือนเดิมนะ
ไม่ได้แข่งแบบแปดสิบเออไม่ได้แข่งแบบแปดสิบนาทีหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ลดเวลาแข่งขันไม่ได้แข่งชั่วโมงเดียวอะ คือไม่ได้ลดเวลา

ถ้าพี่บอกว่าไม่ได้อยากดูนักร้องอยากมาดูบอล

เออเขาก็คือมันก็กลายเป็นการโต้กันไปโต้กันมา

สมมุติว่าแข่งครึ่งแรกสี่สิบห้านาทีจบไป

แล้วเราเตะอีกสี่สิบห้าทีนั่นโอเค เออนั่นคือห่างกันเกิน สี่สิบห้าทีแล้วก็จะมีพักแป๊บ ถูกไหม ค่อยมา อันเนี้ยเรื่องหนึ่ง ถ้าถ้างั้นมีผลถ้างั้นมีผล ถูก นะครับ เพราะว่ามันนานเกิน เพราะว่าปกติแล้วเขาจะพักแค่
ห้านาทีแล้วเขาก็มาเตะเลย ใช่เออแต่ถ้าเกิด
เนี่ยโอ้ห่างกันไปมันไม่มัน feel ไม่ได้แล้ว ก็ไม่ใช่ไง ไม่ สนุกละไม่หนุกละนะเกมมันคนละ feel ละ ถูก เขาก็ไม่ทำแบบนั้นนะเนาะ ทำไม่ ได้ แต่เขาต้อง เหมือน ต้องมาโชว์ก่อนแหละเหมือนดึงคน ว่าแบบ เออเทนะ มันต้องโชว์ก่อนอยู่แล้ว เออ เออแต่ที เนี้ยคนมีความกังวลเนี่ยค่ะว่าใช่อันนี้ถูกต้องแล้วถ้า โชว์ก่อนนี่คือ happy เลย แฟน อืม

เดี๋ยวตัวต้องราคาขึ้นแบบพุ่งขึ้นไป
อีกจากการแบบปั่นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเหมือนเหมือนเหมือนตั๋วของ บีเบอร์อย่างเงี้ย เขาก็กลัวว่าจะเกิดอย่างนั้นขึ้นหรือเปล่า บีเบอร์ บีเบอร์
แต่คือเรื่องนี้มันก็จะพูดว่าไงเดี๋ยวจริงๆเขาขายบัตรมานานยังนะคะพี่เชา นาน มาก แล้วใช่ไหม เออคือ ทางฝั่งแฟนคลับเขาก็บอกว่า ขายมา อุ้ยขาย ขายมา สองเดือนแล้ว สองเดือน แล้วใช่ฮะ ฮะ ขายไปรอบ นึงแล้วใช่ค่ะ

ทำให้คุณซื้อตัวไม่ทันไปดูไม่ได้แบบเอ๊ะ

ถ้าซื้อไม่ทันยังไงเขาก็มีถ่ายทอดบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง
เราก็สามารถดูดูแบบดูใกล้ในโทรศัพท์มือถือเราก็ได้
ถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบซื้อไม่ทันหรือว่าอ่านะฮะตอนนี้แบบ

เมียเพิ่มมาอีกใบหนึ่งเพราะว่าอยากดู ไม่ มีเมียเพิ่ม

ต้องซื้อซื้อตั๋วเพิ่มอีกหนึ่งใบ

เข้าใจก็คือพอมีคุณแจ็คสันมาเนี่ย

ใช่พี่ก็ให้เมียที่ตัวซื้อเพิ่มเนี่ย

กลัวซ้ำรอยที่เวียดนามไงที่กล้องแพนมาแล้วเจอคนอื่น

อ๋อไม่มีไม่มี พี่เหรอคะ ไม่ใช่

ดูบอลอยู่ได้จะนอนได้ยังดูดึกดื่นมันสนุกตรงไหน
บางทีผู้ชายแบบออกไปดูบอลกับเพื่อนนอกบ้านกลางคืนไง
แฟนผู้หญิงก็รู้สึกแบบไม่แฮปปี้อะไรอย่างนี้
หรือบางทีผู้หญิงชอบดูนักลงนักร้องอะไรอย่างนี้
แฟนผู้ชายก็เป็นแบบดูอะไรอยู่ได้วะไม่เก็ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครั้งนี้ไงเราจะได้แบบไปด้วยกันเออจับมือไปดูด้วยกัน

เผื่อผู้หญิงอาจจะชอบบอลแฟนพี่อาจจะชอบบอลมากขึ้น

นี่ทำไมเธอดูเข้าใจสถานการณ์แบบนี้ว่าแบบแฟนกับ
เคยทะเลาะกับแฟนเหรอ ไม่เคยฉันฉันแค่เป็นคนเข้าใจคนอื่น
โหดูแม่ ปรากฏว่าดูไปแล้วทะเลาะอีก

ไม่มีแต่ไม่มีจริงไม่มีจริงเรื่องนี้เพราะว่าเพราะว่ามิ้นดูบอล

อ่าฮะครับผมเรียบร้อยนะฮะ

ถ้ารู้สึกว่าตัวแพงไปก็เดี๋ยวดูตรงแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง

มิสทีน วงใช่ไหม ใช่ ครับผม

ผม แต่ทางนี้มาทางนี้บังแจ๊กตอนนี้มีใครไม่รู้จัก
อย่างที่เมื่อวานนี้มีการออกหมายจับบังแจ๊กแล้ว

แล้วก็ข้อหาเรื่องของพรบคอมคือนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จเข้าไปในคอมพิวเตอร์
เป็นหมายจับจากสารอาญามีนบุรีนะคะ
ต้องประสานกับอินเตอร์โพลหรือว่าตำรวจสากล
เพื่อออกหมายแดงเพราะว่าตอนนี้บางแจ๊กเนี่ยมีถิ่นพำนักอยู่ที่ต่างประเทศถูกไหมคะ ครับผม
บุคคลคนนี้คือบุคคลที่ทางการไทยต้องการตัว
คือตำรวจสากลกลับมาดำเนินคดีใช่ค่ะใช่
พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ก็ออกมาบอกเลยนะคะว่าขั้นตอนหลังจากที่หมายจับออกมาแล้วเนี่ย
ต้องประสานสองหน่วยงานก่อนเลยอันดับแรกคือหน่วยงานที่จะเป็นเจ้าภาพ
งานนี้ก็คือสำนักงานอายการสูงสุดค่ะ
อย่างที่บอกว่าบางแจ๊กเนี่ยเขาพำนักอยู่ต่างประเทศ
แล้วคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก่อเหตุโดยที่เขาอยู่ต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นถือเป็นคดีที่อยู่นอกราชอาณาจักร
อายการสูงสุดก็ต้องเป็นเจ้าภาพในการประสานติดตามดำเนินคดี
เพราะว่าถือเป็นหน่วยงานที่จัดการโดยตรง
ก็คือต้องแจ้งให้ทุกคนทราบว่านี่
คือคนที่ทางการไทยต้องการตัวเป็นบุคคลตามหมายจับ
และประสานอยากจะให้พิจารณาออกหมายแดงตามจับกลับส่งประเทศไทย
คือเหมือนกับว่าถ้าประสานตำรวจสากลแล้วมีหมายแดงแล้วเนี่ยเขาไปที่ประเทศไหน
พอมันขึ้นหมายปุ๊บเขาก็จะว่านี่คือผู้ต้องหา
เขาก็จะมีการประสานทางตำรวจบ้านเรา
เพื่อส่งตัวกลับให้ไปรับตัวหรืออะไรแบบนี้
ตามขั้นตอน ถูกต้องค่ะเป็นการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะคะ
ที่คุณแม่ไปให้ปากคำประมาณสามสิบประเด็นใช่ไหมคะ
ใช่ทางตำรวจบอกว่าคณะทำงานอยู่ระหว่างตรวจสอบพยานหลักฐาน
ยืนยันว่าผลการตรวจสอบพบพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์มาก

เปิดเผยในรายละเอียดไม่ได้นะคะ
เพราะท่านกรชัยก็ยิงคำถามไปสามสิบคำถามด้วยกัน
แล้วก็บอกว่าคำถามแต่คำถามคุณแม่ก็ตอบมาอย่างชัดเจนแล้วก็
เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากอย่างที่น้องมิ้นบอกแต่เปิดเผยไม่ได้

แต่ตอนนี้อาจจะต้องรอดูท่าทีของบังแจ๊ก
ท่าทีของฝั่งฝั่งทางนั้นน่ะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวนะใครที่
คุณคุณเต้ใช่ไหมสสเต้ว่าเขาจะอะไรยังไงบ้าง
เพราะตอนนี้ฝั่งนี้ก็ต่างคนต่างโดนหลายเรื่องหลายราวถาโถมอยู่เหมือนกัน
นะฮะ เพราะตั้งแต่ออกหมายจับไปเนี่ยสองวันแล้วฮะบางแจ๊กติดต่อไม่ได้ครับ เนาะ
เงียบหาย เงียบหายเลยฮะหลายสำนักข่าวหลายช่อง
พยายามติดต่อบางแจ๊กก็ไม่สามารถติดต่อได้ตอนนี้
คนก็พยายามไปดูความเคลื่อนไหวของเฟซบุ๊คใช่ไหมที่เขาจะแบบโพสต์ตลอดเวลา
ก็เห็นบอกว่าตำรวจก็พยายามประสานไปที่เฟซบุ๊กในไทย
ต้องตามดูกันต่อแล้วกันนะครับมาถึงเรื่องการออกกำลังกายกันบ้าง
แต่ว่ามีการออกกำลังกายมิติใหม่ครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงอย่างมากครับ

นี่ครับโอ้ โหจิ้ม จิ้มขวดน้ำด้วยฮะตัดกล้วยครับโอ้ย เฮ้ยอะ
ทำไม คมกริบเลยนะดาบ โอ้ดูฮะคงว่างนะครับผมคุณผู้ชม เอาละครับ นี่ฮะดูฮะ

อ๋อ เหรอฮะ จริงเหรอ จริงเหรอ นางไปฝึกอย่างเงี้ยอยู่บนแบบ

ตัดกล้วยนะครับเลี้ยงหมูหรือเปล่าฮะตรงนี้
นั้นใส่แว่นเหมือนเจ๊ไฝครับผม
นะได้แชร์วิดีโอการออกกำลัง กาย ถูกตา ไหมอะ

เลยนินจานารุโตนี่มีแว่นมีแว่นผูกหัวนี่นินจา

ไม่เดี๋ยวก่อนต้นกล้วยเขาบ้านใครก่อน

มีให้มาเคลียร์ครับผม

จะเอาที่ไปทำอย่างอื่นฮะเมียมาเคลียร์
รู้สึกว่าเราต้องสนุกกับตัวเองฮะ เธอไส้มันอร่อยมาก

ไส้อร่อยแกงอร่อยมาก

ถูกต้องนี่เคลียร์ต้นมะพร้าวไปแล้วนะฮะ

ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนตอนตัดนี่คงนึกถึงหน้าเมียฮะนี่ฮะ โอ้ขาดสองท่อนเลย ยังไงครับเตะหรือเปล่า โอ้ยขาด อันนี้เคี้ยว
จราเข้ฟาดหาง มาฮะต้องมีครับ
โอ้โหไม่รู้ว่าหลังจากจบแล้วต้องเรียกรถโรงพยาบาลมาหรือเปล่านะฮะ

โอ้โหเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผม พี่ผัดเดาถูกฮะ เมื่อภรรยาใช้ให้ผมไปเอาหยวกกล้วยมาแกงครับ อุ้ยตัวเบานะเธอ ฮะ
บอก แล้ว นั่นไง มาแกงใส่ ไก่ครับถึงคราวนักดาบอย่างผมต้องตะลุยดงกล้วยฮะ
นี่ครับฝึกฝนสิ่งที่ใจรักรักการออกกำลังกายทำได้นะครับทำให้ได้พลังใจและสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้น
โดยคลิปการออกกำลังกายมียอดแชร์นะครับต่อเนี่ยเป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นไวรัลที่ตอนนี้คงหนีไม่พ้น
คลิปที่ชายหนุ่มนะฮะรายดังกล่าวเนี่ยกระโดดฟันต้นกล้วยด้วยเพลงดาบขาดเป็น สองสามท่อนนะครับ
พร้อมตีรังกาม้วนตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ

นี่แม่ตานีเขาคงเว้นไว้แล้วนะครับผมคงไม่เคลียร์นี่เคลียร์ให้เมียนะนี่ฮะหยวกกล้วย
โอ้โห นี่ถูกต้องนี่แกงไก่ได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะ
พี่เขาเป็นใครอะทำไมอีดาบเขาเยอะจังเลยเธอ มีหลายไซส์ น้ำโทรไปว่าไงนะ
เขาเป็นคนออกกำลังกายนี่ครับนี่ฮะโอ้โห นี่เผลอไปตัดไผ่ฮะ ต้นไผ่อะ
เรียบร้อยครับเมียบอกว่าจะเลี้ยงหน่อไม้ฮะไม่ขึ้นครับ
บ้านเขาที่เยอะเนอะ ใช่ฮะวิ่งเล่นกันทั่วบ้านเลยนะครับ
สุดยอดมากนะครับ ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าอย่าไปทำตามเขา
นี่เขาต้องน่าจะต้องฝึกมาอย่างแบบว่าเชี่ยวชาญมากจริงเพราะว่าลักษณะดาบ
หรือที่มีดที่เขาใช้อะ คมมากพลาดไปนิดนึงนี่ไม่ใช่ต้นกล้วยนะคะ แขนเขินขาไปหมดเลยเด้อ มีความคมมาก ค่ะ

แล้วสุดท้ายก็คือลืมเอาหยวกกล้วยไปให้เมีย

ทำไมยังไม่กลับมาความดันขึ้น

ครับผมสลบนะฮะตายศพ

เอาไหม อะ รสชมพูนิดนึง
ชมพูนะคะโดยรวมเลยแล้วกัน

กับอะไรฮะสับปะรด เขาไล่เวลามาแล้ว

มันกลายพันธุ์อย่างนี้เหรอ ใช่ เอ็ม ซี โอ ไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะดัดแปลงพันธุกรรมกินเข้าไปแล้วมีผลกับเซลล์เรามีผลกับตัวเรานะคะ
ตัวเราก็แบบพันธุกรรมของคนที่กำลังจะไปเป็นพ่อเป็นแม่คนอะไรอย่างนี้
มันเปลี่ยนแปลงได้มีผลเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกเลยนะคะว่า
การนำเข้าสับปะรดสีชมพูเนี่ยมีมานานกว่าเก้าเดือนแล้วนะคะ
หากใครพบเห็นให้รีบแจ้งต่อเจ้าหน้าที่กระทรวงการเกษตรทันทีค่ะ
เพราะว่าหากปล่อยให้ลักลอบเข้าเนี่ยนะคะก็จะทำกันเป็นวงกว้าง
ก็คือจะจับยากว่าอย่างนี้เนาะแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบกับการส่งออกอุตสาหกรรมผลไม้
ถึงในถึงขั้นว่าเศรษฐกิจขนาดใหญ่เลยเพราะอย่างนี้
เพราะว่าทางต่างประเทศเนี่ยเช่นสหภาพยุโรปเนี่ยเขาไม่ยอมรับนะคะ
คือไม่ยอมรับการดัดแปลงพันธุกรรมแบบนี้
มันไม่สามารถการันตีได้ว่ากินแล้วมันปลอดภัยจริงไหมหรืออะไรอย่างนี้

ถ้านำเข้าอ๋อนี่ไงพรบกับพืชปีสองพันห้า
เจ็ด นะคะ จำ คุกไม่เกิน หนึ่งปี จำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาท

จำทั้งปรับนะ จริง แล้วแต่จะเลือกโดนเลยนะ
ปกติแล้วเขาห้ามเอาพวกพืชพันธุ์อย่างนี้นำเข้าส่ง

เอาติดตัวมาแล้วเอาเข้าแบบประเทศอะไรอย่างนี้ไม่ได้

เอาออกจากประเทศเขามาเข้าประเทศเราก็ไม่ได้เหมือนกัน

เชาๆวันนี้ เชา ทำไมร้ายอะ ไม่ได้คิดถึงคิดถึงพี่ผัดไงครับผม เออ แล้วพี่อะ คิดว่ากล้วยไม้ไม่เป็นอะไร

ว่ามันไม่ให้เข้าเพราะว่าเขาห้ามเอาพืชต่างภูมิภาคเข้ามาเพราะมันอาจจะมีโรค
เทศเข้ามาแต่เขาไม่ให้เข้า เขาไม่ให้เดินทางตั้งแต่ออกนอกประเทศ แต่แต่ได้ข่าวว่าเมียจะพาเธอไปเข้าไปออกนอกประเทศ

ด้วย พอใจหรือยัง อ๋อเช็คบิลนะฮะ น้องวนมือ
น้องมิ้น อ๋อ เบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมา ไม่ใช่เช็คบิลยังไม่ได้สั่งอะไร เลย ค่ะ เคที่ดอไวตามินซี Day Cream and วิตามินซี Spot Serum
ผมนะฮะมาเรียบร้อยเป็นเรื่องราวของน้องแพนเค้กเนาะ ถูก จริง ๆ แล้ววันวันนี้เลยแต่เช้าเลย ดารงดารา
ที่อิตาลีนะครับแล้วก็มีน้องแพนเค้กกับพี่หมีครับ
วิวาหวานชื่นพร้อมช็อตสุดซึ้งคุกเข่าสวมแหวนนั่นเองครับ
ได้เลิกงามยามดีคู่รักมาราทอนอย่าง
น้องแพนเค้กกับพี่หมีนะครับก็จุงมือเข้าสู่ประตูวิวา
เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมากว่าสิบปีนะครับ
ล่าสุดครับคุณวูดดี้นะฮะได้โพสต์คลิปเป็นช็อตที่พี่หมีคุกเข่า
แหวนแต่งงานให้กับน้องแพนเค้กครับ
พร้อมกับบรรจงจูบมือของเจ้าสาวเบาๆราวกับเจ้าหญิงเลยทีเดียว
ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะลุกขึ้นสวมกอดกันนะครับผมนะ
ซึ่งช็อตนี้ก็ทำเอาแฟนเนี่ยปรบมือกันสนั่นฮอกันเลยทีเดียวครับ
ก็เห็นมีเซอร์ไพรส์ที่ให้พี่บอยพีชมาร้องเพลงให้เนอะ
ถูกต้องนะครับผมแล้วก็วันนี้น้องแพนเค้กเปลี่ยนชุดทั้งหมดสี่ชุดด้วยกัน
ใช่ค่ะเห็นชุดสุดท้ายเป็นชุดเหมือนแถลงข่าวที่ถูก ต้องนะฮะ
คือหนูจำได้ตั้งแต่ไปสัมภาษณ์แล้วก็มีคำพูดที่ว่านั้น
เรื่องราวดีนะ หนูแบบแล้วก็เชียร์มาตลอดแม่
มีพี่แอฟของเราก็ไปพี่แอฟอ่าพี่แอฟก็ไปเมื่อเช้า เหมือน สวยดีเนาะแม่เนาะ สวยครับ

ใช่ อุ้ยแต่สวยมากดูละหงเนอะ
ใช่ค่ะก็แสดงความยินดีกับพี่แพน
กับพี่หมีนะคะ ครับผม

แหมดูนู่นดูนี่เพลินนะฮะคุณ แม่ เห็นแล้ว แบบว่า

มาเรื่องของน้องวีวีรภาพดีกว่า

เรื่องลอตเตอรี่ก็ไม่พลาดเหมือนกันนะนางก็จะ

มาโชว์บนโลกโซเชียลนะ
ชุดประกอบด้วยเลขดังต่อไปนี้นะคะ ครับผม
แล้วก็สองหกสี่หนึ่งเจ็ดสี่นะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคนเข้าไปดูแล้ว
ก็ต้องจดต้องอะไรกันแล้วเนี่ยเขาบอกยอดไลค์ที่เขาเอามาลงเนี่ยฮะ
สิบหกเดี๋ยวแล้วไงพอวันที่สิบหก
อย่างเช่นของพี่สุพี่ไฮถูกบ่อยอะไรอย่างนี้

นะครับผมไม่ถูกสองตัวล่างไม่ถูกสองตัวบนขอถูกใจใครสักคนก็ได้ละครับ นี่ อ้าว เอา

แม่หนูว่าหนูก็เกิดอะไรขึ้นแม่
บอกว่านี่ฉันทำทุกอย่างแบบดูแลตัวเองอย่างดี

เหมือนแบบอุ้มเธอมันจะตายนางบอกอย่างนี้มันจะตายเนี่ยฉันไม่กลัวใครเลยนะฉันต้องส่งผลไปให้หนุ่มกัญชัยดูก่อน ว่าให้หนุ่มกัญชัยรู้
เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะสู้กับโรคภัย

จากเหลือขีดเดียวก็ต้องรอเช็คต่อว่ายังไง
ต่อเพราะตอนนี้คือเขาเหมือน check up บ่อย
เอฟเฟคด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็รอให้ซากเชื้อมันหายไปเลยแล้วก็มา แต่อย่างน้อยนะหายปุ๊บน้องมดดำก็มีภูมิละเรียบ
ร้อย นะครับผมแข็งแรงกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ใช่ นี่นะฮะกลับมาไวนะมดดำ ใช่ คุณแม่คิดถึงนะคะ หายเร็วๆนะ

เบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากันต่อครับ

ตอนนี้น้องนางเอกที่มีผลงานโฆษณา

แบบเห็นซ้ำซ้ำแล้วก็คนนี้น้องก้าวสุภาษารา

แต่ว่าคนอื่นเนี่ยก็จะมีเรื่องฟงเรื่องแฟนด้วย
แต่ว่าน้องก้าวไปออกรายการของช่องยูทูป
แล้วมีช่วงหนึ่งเดียน่าเขาถามว่าเรื่องแฟนเป็นยังไง

น้องเขาบอกเลยช่วงนี้งานเขาดี

แฟนเฟิร์น เขายังไม่ไม่สนใจ โฟกัสเรื่องงานก่อน
ชุดล่าสุดยังนี่มากนะแซ่บมาก

ใช่แล้วก็มีชุดล่าชุดสีเขียวอะ
เป็นนางเอกตัวเล็กที่น่ารัก

สวยเนอะ แต่ละ เหี่ยวเนี่ย แม่พุ่งเหล่าครับพุ่งเหล่าชาย
นี่พยายามจะแบบโพสต์ให้ได้เท่านางอยู่
เป็นไงไม่ได้เลยพี่ ได้เหรอแม่ ทำได้นะ หนูเป็น

คุณผู้ชมชอบนะเวลาหนูโคฟใคร อันนี้แม่ฉีดยาดูใช่ไหม

โดยเฉพาะชุดเมื่อวานเนี่ยโอ้ยสวยสวย

นะ แล้วก็เขียวเหมือนกันนะแต่ไม่เหมือนไม่เขียวเหมือนเก้านะ
เดี๋ยวก่อนนะวันจันทร์เธอแต่งอย่างนี้ดีกว่า
นี่นั่งเกาะตรงนี้ได้เลยแองจี้ลองดู

หนูว่าหนูอาจจะคบคนต่อไปของพี่เช้า
เสิร์ฟความหวานจากทิพย์ทะเลครับให้ได้ฟินกันสลบไปเลยจ้า
ในชุดบิกินี่นะครับตามฉายาเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล
ทำเอาบรรดาแฟนคลับแอบเสียดายกันยกใหญ่แม่ อืม
นี่ครับนะฮะนี่ฮะ ถูกนะครับผม ผิวดีมาก
ก็มองภาพไม่ออกเนาะว่าพอคุณดิวเขามี
จริงเหรอฮะ คุณแอง จี้ จริงเหรอครับ เออ น้องเนี่ยเขาท้อง เออ ใช่ เธอต้องโคฟ
ครับผม แต่ชุดน้องก็แอบเซ็กซี่อยู่นะดูแบบดูเซ็กซี่ใน เนาะแต่ แต่ต้องรู้
พอเป็นคุณแม่แล้วเนี่ยความแต่เดี๋ยวนี้คนเป็นแม่ดาราหลายคนเนี่ย
ผอมเร็วมากแม่ ไม่ไม่อีกกี่วันก็มากลับมาทวงบัลลังก์คืน แม่ชมเห็นไหมแป๊บเดียวลงเลย อ่าใช่ฮะ ถูกต้อง ถูก
น้องดิวก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะแต่ว่าก็มีความเซ็กซี่น่ารัก

นี่โพสต์ป้ายรถเมย์ โพสต์ตามป้ายรถเมย์นั่งเอียงๆแล้วให้มอไซค์มาทัก

ครับผมดิวเหมือนกันอันนี้เหมือนกันครับผม
ถามว่าแค้นไหมก็แค้นอยู่
แองจี้เชิญ มาค่ะ มาถึงข่าวดีของที่ทุกคนรอคอย
แล้วแบบตื่นเต้นมากสำหรับแฟนแบล็คพิงนะคะ ครับผม
เพราะตอนนี้คือหลังจะมีข่าวคราวออกมาแบบโอ้โหแบบ
เมาส์กันมันว่าเอ๊ะแก๊กพิงจะคัมแบ็คหรือยัง
เกิ้ลใหม่จะมาหรือยังอัลบั้มใหม่จะมาหรือยัง

คุณจะ comeback ภายในเดือนสิงหาคมนี้คือแปลมาจากภาษาอังกฤษนะคะคือภาษาไทย แล้วก็ด้านน่ะน้องจีซูเนี่ยก็เข้า
ให้เขย่าแครอทนะแล้วน้องก็ตอบว่าแครอทแครอทเช็คทำไมต้องเขย่าแครอท
ซึ่งคำตอบของน้องจีซูก็แฟนก็บอกเป็นการยืนยันว่า
จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะผู้ตื่นเต้นนะอยากโคบแล้ว ครับผม
แต่ยังไม่ประกาศไทม์ไลน์ชัดเจนว่าจะมาช่วงไหนแต่พอมันมีข่าวนี้ออกมา
คนก็บอกว่าสิงหาคมนี้ก็คือเดือนนี้ก็คือมิถุนากรกฎา

เพราะตอนนี้คือเหมือนความคาดหวังว่าคนแบบมาแต่ละครั้งมันต้องบูมไงแม่
ซิงเกิ้ลใหม่เพลงใหม่ก็บุ่มก็ต้องเปลี่ยนละ

ก็คืออาจจะการรวมตัวกันอีกครั้งหลังจากทุก
คนไปทำภารกิจไปอยู่ตามแบรนด์ของที่เป็นสปอนเซอร์ต่าง

แต่สร้อยที่เนี่ยหนูไปหาข้อมูลมาสร้อยที่ขายหมดคือสร้อยไอ้ตัว

ที่สร้อยที่มันเป็นแบบเป็นอย่างนี้ติดคอเนี่ยหมื่นสอง

เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวรอโคบอยู่นะคะน้องลิซ่า อ่านะฮะ รอโคบอยู่นะคะกระบุ๋มมาพร้อมเลยพร้อมเลื้อย บลิงค่ะ นะคะสำหรับวันนี้ค่ะแม่ บลิง ครับผม วันศุกร์เนาะ Good Friday แล้วก็ขอให้เป็นสุดสัปดาห์ที่มีความสุข ครับผม
มากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะกาด
อย่าตกรักษาสุขภาพค่ะ วันจันทร์มา วันจันทร์มาไหมฮะ โอ้ยเจออีกแล้วนะครับผมนะฮะกลับมาเจอวันจันทร์นะครับผม
ผมห้าโมงสี่สิบห้านะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา